วันนี้เป็นการปะทะกันในยกที่สามของมุมแดงลุงพรชัยกับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินคุณตอด

แล้วก็ส่วนนิ้วโป้งก็เป็นแตะเบรกไว้
เดี๋ยวนะงั้นหมายความว่าจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพนิ้วก้อยก็ต้องทำงาน
ใช่นิ้วนี้จะหนักสุดเพราะว่าเราจะปล่อยไม่ได้
ตอนนั้นอายุประมาณสักสามสิบกว่าๆ

จากปากช่องมาเจ้า
เธอไปหมดแล้ว
ความหวังที่เคยเพลิดแพลว
ฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้าน

ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้านและเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูกหากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่งร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติ
แล้วทั้งสองวันนะครับเป็นเวลาดีนะครับที่ทุกคนในครอบครัวควรจะมานั่ง
คนพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลานะครับ
โดยผ่านเพลงลูกทุ่งโดยมีนักสู้สองคนนะครับ
เพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ

รวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท
วันนี้เป็นการปะทะกัน

มุมแดงลุงพรชัย

ป๋าวัยเกษียณที่ต้องดูแล

จากมุมน้ำเงินคุณตอส
หนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ

กับภรรยาคุณติ๋มนะครับสวัสดีครับ
ก็เป็น กำลังใจ
หลังบ้านของคุณพรชัย

คุณแม่นี่ก็น่ารักมากแฟนก็สวยนะคะ
ต้อนรับคุณแม่สาแล้วก็แฟนนะคะคุณหน่อย
สวัสดีนะคะ
ทั้งสองท่านนี่ก็ถือว่าตอนนี้เป็นคู่หูกัน
เห็นบอกว่าคุณตอสเนี่ย

ก็ประทับใจที่คุณพี่พรชัยครับ

บางคนนะครับจะบอกว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นอยู่

พอแก่มาก็รู้สึกว่าตัวเองก็ลำบากแล้วอย่างนี้

คือเอาตัวเองเข้ามาในเมืองก็อาจจะมีชีวิตที่ทั้งดีขึ้นและไม่ดีขึ้น
แต่ก็ไม่สนใจคนทางบ้านอย่างนี้
แต่อย่างคุณพี่เขาก็ยังดูแลครอบครัว
ยังเป็น ที่เรียกว่าพี่เนี่ยคือ

วันนี้ก็จะมาชิงล้านกันต่อในยกที่สามก็
เงินทุนสะสมโอ้โหสามหมื่นแล้ว
ให้ทั้งคู่ให้กำลังใจกันนะคุณป่า
คุณตอสครับ เป็นกำลังใจครับ ครับ ครับผมครับ
คุณตอสคะเช่นเดียวกันค่ะ

วันนี้เรามาเริ่มยกที่สามก็เป็นธรรมเนียม
เราจะต้องให้ผู้ที่อาวุโสกว่า
ครับ ในเรื่องของการมาอยู่บนเวทีแห่งนี้
ใช้คำว่าแชมป์ดีกว่าไหมครับ แชมป์ ถูกต้องครับ

เปิดประเดิมยกที่สามกันด้วยลุงพรชัย

กำลังใจที่ทำให้ลุงติ๋มฮึดสู้งานหนัก
ทั้งที่วัยเกษียณนั่นก็คือคนข้างหลัง
ที่รออยู่ที่บ้านเกิดอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมา
มาเยี่ยมแม่ครับ สามปีแล้วที่ผมยังไม่ได้มาหาแม่เลยในช่วงเนี้ยนี่

สมาชิกครอบครัวที่รอคอยความหวังจากลุงพรชัย
มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามชีวิต
ทั้งสามคนคือชีวิตของผม

คือชีวิตของผมก็คือ แม่น้องที่ที่ป่วย

เพราะว่าเห็นบอกว่าไปเจอภรรยาที่คาเฟ่

ระหว่างที่ร้องเพลงอยู่แล้วเข้ามานั่งทานอาหาร

คือตอนนั้นผมร้องอยู่ที่สุขุมวิทย์ ค่ะ

หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว

เขาก็มาเป็นลูกค้าในร้าน

ผมก็บอกให้พนักงานเสิร์ฟไป take care

เพราะว่าเขาสวย
ตอนนั้นคือยังไม่รู้จักเขาเห็นเขาเดินเข้ามา

แล้วได้ไปคุยกับเขาไหมฮะในวันแรก

เห็นไฟกินฟืน
ข้างกองไฟ
คิดไป
ใจก็พลันมองมน
ไม่ค่ะ คล้องไปเพราะชอบเพลง คล้องไปอย่างนั้นแหละ คล้องเพราะเพลง
เกิดอะไรขึ้นหลังจากเขาคล้องมาลัยแล้วเราคิดว่าเขาปิ๊งเราแน่
ใจผมก็คิดอย่างนั้นนะนะครับ
คิดว่าที่มาคล้องเนี่ยไม่ใช่เพราะเพลงหรอกคงจะเป็นเพราะความมีเสน่ห์ของเรา

เราแบบว่าบอกให้เขารู้เป็นในเมื่อไหร่ว่าเราเริ่มจีบกี่นาน
ก็นานพอสมควรนะ ชวนมาทำงานด้วย
เหรอฮะเอาชวน ชวนคุณติ๋มมาทำงานด้วย ผมผมก็ชวนเขามา
มาร้องเพลงด้วย ชวนมาร้องเพลง ครับ

ก็ไม่มีค่ะ กี่ปีเส้นทางกว่าจะตกลงปรงใจว่าจีบ
เดือนค่ะ โอ้โหนานนะ
อันนี้คือเฝ้ามองเพราะว่าตอนสมัยก่อนนี้
เจ้าของร้านบอกว่าห้ามสมภารกินไก่วัด

ไปเห็นใจตอนพี่ถูกรถชนค่ะ

พี่ข้ามถนนไปกับเพื่อนแล้วถูกรถชน

การหนักไหมคะ แล้วหนักค่ะ

ส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเขาก็
เขารู้จักกับพี่สาวก็โทรไปหาพี่สาวให้ตามไปที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่นั้นเขาก็เหมือนแบบดูแลดีค่ะ

ก็ต้องแบกจากชั้นสองลงไปโรงพยาบาลอีก

เป็นแค่แบกไปโรงพยาบาลใช้ความมานะมุ่งมั่น
ก็เลยยอมในความดีตรงนี้
และมีอีกหนึ่งความดีซึ่งชีวิตคู่
บางคู่อาจจะเข้าใจบางคู่อาจจะไม่เข้าใจ
ในการที่คุณพี่พรชัยจะต้องทำงานหนัก
และส่งบ้านทุกเดือน

ติ๋มรู้สึกยังไงกับพฤติกรรมนี้ของเขา
ไม่เคยว่าเลยค่ะส่งแบบมีแต่แบบยุให้ส่ง

จริงเขาก็ส่งเขาค้าขายได้เขาก็ส่งเหมือนกัน

คือด้วย ด้วย ด้วย ที่เราไม่มีลูกด้วยฮะถ้าได้ มาก ก็จะส่ง
ด้วยรายได้อะไรเราก็จุนเจือทางครอบครัวแม่
คุณพี่พรชัยนี่รักคุณแม่มากไหมคะพี่ติ๋ม
รักมากค่ะรักรักแม่มากรักพวกน้องมาก
อยู่กันมาด้วยความรักกี่ปีแล้วคะพี่ติ๋ม

ความรักที่เรียกได้ว่าก็ยังรักกันน่ารักมากคู่นี้

ก่อนจะเริ่มการแข่งขันในยกนี้ค่ะ

สู้นะทำให้ดีที่สุด
เพื่อแม่เพื่อน้องและเพื่อหนูด้วย
จ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ แหมยี่สิบแป

วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นกันนะครับ

ต้องการเงินทุนเท่าไหร่เอาไปทำอะไรนะครับ
เปิดร้านส้มตำที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
เพลงนี้นี่อินโทรเป็นเอกลักษณ์ มากเลยนะ จัดชัดโอ้โห ได้ไหมคะคุณพี่
เพลงนี้เป็นเพลงที่นานเหมือนกันครับสมัยผมเป็นเด็ก
สมัยตอนร้องอยู่คาเฟ่ก็เคยนำเพลงนี้ไป ร้องเหมือนกัน ตอนต้นฉบับเนาะ
ต้นฉบับนี่คือของคุณสัญญาพรนารายณ์สัญญาพรนารายณ์
เพลงนี้มีคนมาโคเวอร์หรือว่าเอามาร้องใหม่นี่หลายคน
เด็กรุ่นหลังนี้อาจจะจำเนื้อที่ผิดไปแต่ว่าคุณพรชัยน่าจะทันคุณสัญญาพรอะไร
ครับทันครับ ครับ ครับ นะครับเอาเนื้อนั้นครับ เอาเนื้อนั้นนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับแน่นอนครับ
เรามีตัวช่วยให้นะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณพรชัยและคุณต๊อด
และในยกที่สามนี้คุณพรชัยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่
ใช้นะครับ
เอาละครับพร้อมนะฮะ คุณพรชัยพร้อมครับ
ยกที่สามครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญา
สองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน
ทำไรใกล้กันจนตะวันตกดิน
กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน
ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า
จากน้องสามปีอยู่วงดนตรี
หาเงินมามั่นขวัญตา
วิหกกลับคอนดังที่ย้อนกลับนา
น้องแก้วตา สัญญาเขาคอย
เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจ

บุญน้อยลงคอยทาง
เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลัก
ฝังรักให้สามชื่น
เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืน
แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม
จากไรไปหาเงินตราชวดชม
วิมานพี่ลมลืมสัญญาสา ยัน

เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่น
เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืน
แทบล้มทั้งยืน
สะอื้นอกตรม
จากไรไปหาเงินตราชั่วชม
วิมานพี่ลมลืมสัญญา สา ยัน

ดูคุณพี่พรชัยร้องไปแล้วเป็นไงบ้างคะคุณตอส

คุณตอสนี่เพลงนี้น่าจะรู้จักเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้ว ครับ

นะครับขอเชิญคุณตอสแล้วก็คุณพรชัย

แม่ กำลังใจจากแฟนและแม่ก็ได้แปร
เปลี่ยนเป็นพลังการร้องครั้งนี้จึงไหลลื่นดีไม่มีสะดุดช่วงหน้าเป็นการต่อสู้ของคุณตอดเพลงนี้จะทำได้ดีแค่ไหนรอชมกันครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินคุณตอดหนุ่มผู้ใช้หัวใจแทนขา
ตอสชายหนุ่มที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ครึ่งท่อน
ผู้ที่มีหัวใจไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
จุดเปลี่ยนในชีวิตของผมก็ตอนที่ผมอายุสิบหกขวบเนี่ย
อาจารย์ก็เห็นว่าเฮ้ยเราอยากจะให้เรามีความสามารถ
ดันพื้นได้หกสูงได้อะไรเงี้ยยกล้อได้
แต่ว่าไอ้การยกล้อนี่คือเป็นเรื่องที่ยากเลยเพราะเราไม่เคยเจอ
จากความที่ตอสเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ครั้งหนึ่งเขาเคยสร้างปรากฏการณ์ในโซเชียลมีเดีย
ด้วยการมีคนกดแชร์ข้อความของเขาหลักหมื่น
และกดไลค์ให้กับเขาในหลักแสน
เรียนปวช ช่างยนต์สาขางานยานยนต์
ทีนี้ครับการเรียนหลักสูตรตัวนี้ต้องมีการฝึกงาน
ทีนี้ผมก็เลยอะลองโพสต์รูปไป

อยู่ชั้นปวชปีสองอธิบายอะไรอย่างนี้ไป
พอโซเชียลเขาแชร์เรื่องราวเราออกไปอย่างเงี้ย
ก็ทำให้มีพี่แบบหลายที่เขาสนใจว่าเออ
ถ้าเราอยากจะฝึกงานก็มาร่วมงานกับเขาได้อย่างเงี้ยจน
จนแบบเราก็เออได้ที่ฝึกงาน

อยากจะมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆเป็นของตัวเอง
ที่มองว่าเราจะซ่อมรถได้ด้วยตัวเอง
แล้วก็เป็นอาชีพของเราเองเลย
ที่เป็นนายตัวเองซึ่งผมชอบการที่ใช้ชีวิตอิสระ
ยกนี้เป็นยกที่สามแล้วความฝันของคุณตอสก็คือ
อยากจะมีกิจการของตัวเองเรียนมาทางนี้แหละครับคุณนอท
ครับคือปัจจุบันเนี่ยก็ยังเรียนอยู่

เห็นบอกว่านอกจากมีความรู้ความสามารถทางด้านนี้
คุณตอสเองเคยสร้างปรากฏการณ์ในโลกโซเชียล
โพสต์อะไรคะทำไมคนไลค์คนแชร์เยอะมาก
เป็นหลักแสนทำอะไรลงไป
ตอนปีสองเทอมเทอมสองก็คือเรียนหลักสูตรหลักสูตรตัวนี้นะครับ
ต้องมีการฝึกงาน ทีนี้ โดยโดยส่วนตัวเนี่ยก็เกิดความเครียดแล้วว่า ค่ะ
สถานประกอบการหรือว่าตามศูนย์เนี่ยเขาจะรับเราฝึกงานหรือเปล่า
จะรับเรา ไหม ซึ่งเราด้วยด้วยภาพลักษณ์เราเนาะครับว่า
กลัวกลัวเขาคิดว่าเราจะทำไม่ได้หรือเปล่าอย่างนี้ครับ
ก็เลยมันมีกลุ่มจัดหางานอะไรอย่างนี้ของเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งเราก็โพสต์ไปในกลุ่มแล้วก็อธิบายถึงชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกลูกว่าเรามีครึ่งตัวอะไรอย่างนี้ว่าจะฝึกงานนะครับอะไร
พี่ท่านไหนแบบอยากจะให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็ทิ้งเบอร์ทิ้งที่อยู่ไว้อย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วก็เลยมีคนแชร์ไปเต็มไปหมดเลยใช่ครับ

ก็ตกใจเหมือนกันก็ไม่คิดว่าจะมีพี่เข้ามาคอมเมนต์ได้เยอะเลย
ว่าแบบให้กำลังใจนะครับอะไรอย่างนี้น้องสนใจน้องมาหาพี่เลยอะไรอย่างนี้
นี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์
อีกเรื่องหนึ่งคุณป่าที่เราคล่องใจมากเลยก็คือว่าขับรถจากเชียงใหม่มาเอง
อยากจะออกไปดูรถเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
ทีนี้คุณตอสไม่มีเท้าก็ต้องใช้ทุกอย่างที่ใช้มือหมด

ยังไงบ้างครับรถมันเป็นยังไงบ้างครับ

แต่ของผมนี่ต้นทุนต่ำเลยเพราะว่าผมเนี่ยครับคล้ายว่าเราดัดแปลงขึ้นมาเอง
แล้วก็ใช้เหล็กขึ้นมาสองสองแท่นก็ คือตัวคันเร่งแล้วก็เบรก ค่ะ
เราก็จะใช้มือผมนะครับด้านนี้จะมีสามนิ้วเนี่ย เราก็จะควบคุม ครับ นิ้วนี้เราก็แตะตรงเหล็กค่ะ มือมือขวาคุณ ออสเนี่ยนะ อ่า
ตัวที่เป็นคันเร่งไว้ ครับคันเร่งแล้วจะใช้นิ้วกดตลอดแล้วก็ส่วนนิ้วโป้งก็เป็น แตะเบรกไว้ เป็นคันเร่ง นิ้วโป้ง

เดี๋ยวนะงั้นหมายความว่าจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพนิ้วก้อยก็ต้องทำงานอย่างหนัก
นิ้วนี้จะหนักสุดเพราะว่าเราจะปล่อยไม่ได้ เราก็จะกดอย่างนี้ตลอดตั้งแต่เชียงใหม่จนถึงกรุงเทพแล้ว โอ้โห
อันนี้ต้องใช้ความแข็งแรงของนิ้วอย่างมหาศาลเลยเพราะว่ามันไม่มีไฮโดลิกไม่มีอะไรมาช่วย power ช่วย

จริงผมเพิ่งออกรถช่วงโควิดนะครับ
จุดประสงค์ผมที่ออกรถเนี่ยคือแม่เนี่ยจะเป็นคนที่เท้าชาบ่อย
ซึ่งจะพาแม่ไปโรงพยาบาลอย่างนี้
ซึ่งพอเราออกรถยนต์รู้สึกว่าเออไอ้ตรงนี้มันสามารถพาแม่ไปได้
ที่ทำณตอนนี้ก็คือเพื่อคุณแม่เลย ครับ
อืม ถามแบบเชิงกฎหมาย

มีครับ มีแต่ว่าในส่วนของผู้พิการเนี่ยอาจจะต้องยากในเรื่องของอ่า
ให้วิศวกรตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัย
ทั้งตัวเราเองแล้วก็ทางผู้ขับขี่บนถนน คนอื่น
ไปที่ขนส่งอะไรอย่างเงี้ยให้เจ้าหน้าที่เขาให้เขาตรวจอีกทีนึงครับก็
สอบปกติครับก็อบรมทั่วไปแล้วก็สอบปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นภาระเพื่อนร่วมทางแน่นอนค่ะเท่มากค่ะ
วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นอู่นะตอส
เพื่อผู้ใช้วิวแชร์โดยเฉพาะก็ได้
ขอให้ทุกความฝันที่มาบนเวทีของเราสำเร็จรวมถึงความฝันของคุณตอสด้วยค่ะ

สำเร็จได้ก็ต้องฝ่าฟันเกมกันไปค่ะ
เป็นทีของคุณตอสกันบ้างนะครับในยกที่สามนะครับ
ที่สามนี้ก็เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทนะครับ

เพลงนี้รู้สึกว่าจะเคยประกวดตอนอยู่ปสอง

อาจารย์เนี่ยก็มองว่าตอสเนี่ยครับไม่มีความสามารถในด้านกีฬาอะไรอย่างเงี้ย

อาจารย์ก็เลยว่าเราเป็นคนที่ชอบพูดเยอะอยู่แล้วก็ก็เลยจับ ครับ ค่ะ
ไปร้องเพลง ก็คือให้มีกิจกรรมให้มีใบเกียรติบัตรเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย ร้องเพลง ค่ะ
ตัวช่วยนะฮะอาจจะต้องใช้หรือเปล่านะครับ
มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับสองแผ่นป้ายจากสามแผ่นป้าย
ตลอดการชิงล้านของคุณตอสกับคุณพรชัย
ยกที่สามนี้นะครับตอสครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะครับ ดีๆนะ ขอให้ร้องให้

สองนะครับเพลงนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับตอส

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง

กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
ความหวังที่เคยเพลิดแล้วฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ
มันเป็นอดีตไม่คิดจะฟื้นคืนใหม่
ดีแล้วต่างคนต่างไปกลับมาทำไมทำไมต้องมา
ก็เมื่อวันนั้น ที่ฉันอ้อนวอนเธอไว้
เหนียวรั้งแทบเป็นแทบตายยังทิ้งฉันไป
ต่อหน้าต่อตา
พอมาวันนี้ใจฉันเริ่มดีขึ้นมา
เธอกลับจะคืนมาหาเหมือนฉันเป็นศาลาริมทาง
ใจคนหนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ
เธอจะทำร้าย
ทำร้ายมันสักกี่ครั้ง
ถ้ายังไม่พอกับหัวใจที่พ่ายพัง
เหลือลมหายใจอีกอย่าง
ถ้าหากเธอยังต้องการ
กลับมาทำไม ขอความเห็นใจสักครั้ง
ไม่ขอยืดเยื้อเรื้อรัง
เห็นใจกันบ้างคิดว่าสงสาร
อย่ากลับมาเลย
ฉันเคยเศร้าทรมาน
ขอร้องถ้าเห็นใจกัน
อย่าหันกลับมา
ย
ดูสดเอง

หนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ
เธอจะทำร้าย
ทำร้ายมันสักกี่ครั้ง ถ้ายัง
พอกับหัวใจที่พ่ายพัง เหลือลมหายใจอีกอย่างถ้าหากเธอยังต้องการ
กลับมาทำไม ขอความเห็นใจสักครั้ง
ไม่ขอยืดเยื้อเหลือรังเห็นใจกันบ้างคิดว่าสงสาร
อย่ากลับมาเลยฉันเคยเศร้าทรมาน
ขอร้องถ้าเห็นใจกัน อย่าหันกลับมาอีกเลย

ว่าเคยร้องตอนปฐมแล้วก็นานมากแล้วเหมือนกัน นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือช่วงเวลาแห่งความระทึกกันล่ะครับ
ว่าดูว่าจะไปได้ทั้งคู่หรือไม่หรือจะไปได้เพียงคนเดียว
หรือจะไม่ได้ไปทั้งคู่เลย

เชิญ นะคะมา เชิญเลยครับคุณพรชัยครับ เมื่อเสียงเพลงจบลงคุณตอดถึงกับหลุดคำว่าโล่งอกออกมาเลยครับไม่ได้ร้องนานก็มีไม่มั่นใจกันบ้าง
การชิงล้านในยกที่สามนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันในช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ คิดว่าคุณต๊อดเขาร้องถูกหมดไหมครับคุณพรชัย
คิดว่าร้องถูกหมดครับ ครับ นะฮะ
เพลงนี้ก็เนื้อเพลงก็ไปเรื่อยเนาะ

ก็ขอให้โชคดีทั้งคู่นะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณตอสคุณพรชัย
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เราไปด้วยกัน ต้องการ
เงินทุนเท่าไหร่เอาไปทำอะไรนะครับ
เปิดร้านส้มตำที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ
ก็อยากได้สักสองแสนครับเพื่อไปเปิดอู่ครับผม

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณตอสและคุณพรชัย
ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิง
ร้องได้ทั้งคู่ค่ะสะสมเงินทุนร่วมกันนะคะเป็น สามหมื่น บาท โอ้โหนะครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าปราบอาถรรพ์แล้วนะครับ
เรามาเริ่มยกที่สี่กันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
โดยคุณพรชัยก็จะเป็นผู้เริ่มเหมือนเดิม
คุณตอสก็ไปพักทางด้านล่างก่อนนะครับ

ค่ะคุณตอส ลุงพรชัยจะเป็นผู้ที่ร้องก่อนในยกที่สี่
เงินทุนสะสม สี่หมื่น บาท
ที่สี่นี้นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมอินโทรยกที่สี่ของคุณพรชัยมาเลยครับ
ดู

จากปฏิกิริยาทางบอดี้ร่างกายแล้ว

ดูมีความสุขกับเพลงนี้สบายมากเลยใช่ไหมครับ

ก็เห็นคืนเก่งดีดนงดีดนิ้ว

ฟ้างามยามแลงที่ทุ่งหนองหาน
แล้วก็ไปเรื่อยครับไปเรื่อย

ไม่ได้ครับเป็นเพลง ของคุณมนแคนแก่นคูณได้แค่

เรามีทั้งหมดสามแผ่นป้ายนะฮะ

ในยกที่สี่นี้คุณพรชัยครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัวช่วยเรามีทั้งหมดสามแผ่นป้ายนะครับ
คุณพรชัยบอกหมายเลขมาได้เลยนะครับ
แผ่นที่๑แผ่นที่๒หรือว่าแผ่นที่๓
มีสิทธิ์เลือกได้สองครั้งคือสองแผ่นนะครับ
แล้วแผ่นแรกนะครับคุณพรชัยเลือกแผ่นไหนครับ

นะครับ
ด้านล่างนะคุณแม่แล้วก็คุณภรรยา

แผ่นที่สามนะครับของคุณพรชัยก็คือ
แผ่นที่สามนะครับคุณพรชัยเลือกได้
เพลงเก่งของคุณครับ โอ้ บุญหนุนนำพี่โมนะคุณพี่พรชัย

สมาธิพร้อม
โคตร
ขอ
ราบขอบคุณ
ที่ได้รับไออุ่น
การุณจากแฟนเพลง
หายวังเวง
เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ

จากแฟนเพลงทุกทุกที่
ราณีหลั่งไหล

คุณ รัก

โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อย
ไป
ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร
เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา
ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา
ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วคืนฟ้าไม่ลืม
แฟนเพลง
ขออยู่ คู่
แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร
ใคร
เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา
ขอ องค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา
ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ลืม แฟนเพลง เอาละครับ
ฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงคุณยอดรักสลักใจขึ้นมาเลย

แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงเก่งแต่ทำไมดูแบบ เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณพี่พรชัยดูมันไม่โฟลว์น่ะ ร้องไปแล้วอยู่ดีๆเราเอ๊ะอย่างเงี้ย แล้วก็ยังไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่จ มันงับ งับเนื้อไม่ทัน เอ๊ะเลยเอ๊ะ
ร้องไปเท่าที่จะแบบว่ากลั่นกองออกมาได้แต่อยู่ดีเป็นที่เพลงเก่ง ก็ขอให้ไม่
อะไรเกิดขึ้นกันแล้วกันนะครับเราจะยังไม่รู้อะไรจนกว่าจะถึงคราวหน้า
เพราะว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับเราก็จะต้องแบ่งเวลาไปให้กับรายการดีของไทยรัฐทีวีนะครับ

อะคราวหน้านะคุณผู้ชมอดใจไว้นิดนึง
จะทำให้เขาผ่านยกที่สี่ไปได้ด้วยกันไหมคุณตอสจะได้เพลงอะไร
มาลุ้นกันในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนี่แหละครับ
เกมการแข่งขันเข้มข้นสุดของเรานะครับ
มีให้ชมที่นี่ที่เดียวเท่านั้นไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะเกิดมาแล้วต้องสู้แบบยิบตาค่ะ
สู้กันต่อค่ะกับอีกรายการหนึ่งค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ

แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ ขอกราบ
แม้จะได้เพลงเก่งแต่ลุงพรชัยและครอบครัวกลับมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก
หรือระดับป๋าพรชัยจะมาตกม้าตายเอาง่ายในเพลงนี้
ต้องมาเอาใจช่วยสองนักสู้ของเรากันต่อในครั้งหน้าแล้วล่ะครับ
คู่นี้ไปพบรักกันได้ยังไงคุณตอนเออนั่นแหละสิ
ก็เจอทางโซเชียลครับในในแอปแอปหนึ่งแฟนก็ไปเจอคลิปที่ผมมา
ล้างรถไปด้วยแล้วเต้นไปด้วยพอเจอเนี่ยแกบอก
ประทับใจแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าครบองค์นะคะ
เขาน่าจะเป็นผู้ชายที่หล่ออยู่อะค่ะ น่ารักค่ะ เออ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทองมา
รองรับความลำบาก ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
อสและคุณพรชัยร้อง ร้อง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง

ก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน